มีคนเข้ามาเหมือนกับจะเป็นลูกค้า
แต่ถือมีดเอามีดมาจี้คอ
เอาตังค์มาต้องเปิดลิ้นชักเอาตังค์ให้

ลองดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหน่อยค่ะ
โอ้โห มาเป็นแบบนี้ค่ะใช่ โอ้โห

แล้วดูสิพนักงานผู้หญิงก็กลัว

ใช่ทำอะไรไม่ถูก มีมีด

เปิดเปิดเปิด เปิด

เอาผ้าพันหน้ามากระโดดข้ามเคาน์เตอร์แบบนี้

ต้องให้ตังค์ไปก่อนเพื่อเอาชีวิตรอดนะคะ

อยู่หน้าตลาดสดเทศบาลกันทราลม

เกิดขึ้นสักประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วอะ

ดูซิคนร้ายไปทางไหน

แล้วมีพลเมืองดีช่วยแจ้งเบาะแสค่ะรู้แล้วผู้ชายคนนี้อยู่ที่ตำบลดู่ที่อำเภอกันทราลม
ชื่อว่านายสักกรินอ่ำสันเทียอายุยี่สิบเอ็ดเองนะตำรวจก็เลยไปถึงที่บ้านพักเลย
คุณผู้ชมจำเสื้อที่เขาใช้แต่งตัวมาวันที่ก่อเหตุได้

ไปดูที่บ้านพักก็เจอเนี่ยแหละค่ะเจอเสื้อที่ใช้ในวันก่อเหตุ
เจอมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุถามเจอเสื้อเจอมอเตอร์ไซค์แล้วตัวแล้วเจ้าตัวอยู่ไหนอะ
ไม่เจอหลังจากนั้นเนี่ยพ่อกับแม่ต้องพามา
อันนี้ตอนที่มาทำแผนแล้วนะพ่อแม่น่ะพามามอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็บอกว่าลูกฉันเนี่ยติดเกมเกมออนไลน์มาขโมยตังค์มาชิงทรัพย์ไปเนี่ย
จะเอาตังค์ไปเติมเกมออนไลน์ เอามีดจะมาแทงเขามาขู่เขามาเข็นเขา
ใช่ ถูกต้อง ได้ไปวันนั้นนะพี่เบิร์ต สองพันห้าร้อยสามสิบสอง บาท เอาตังค์ไปเติมเกม อืม
แล้วเอาไปเติมเกมออนไลน์ไปแล้วไงเจ้าตัวก็รับสารภาพ
ทีนี้ก็แจ้งข้อหาอันนี้ต้องโดนเรื่องอันนั้นด้วยชิงทรัพย์กลางคืน
ก่อเหตุเกือบห้าทุ่ม ใช่โทษก็หนักขึ้นนะคะ มีอาวุธด้วย
เอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพส่งฝากขังศาลจังหวัดศรีสะเกษ
วันนี้นั่นแหละดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะคือต้องฝากนะผมว่าไอ้ข่าวเรื่องของเกมเนี่ย
มันเป็นปัญหาสังคมโดยเฉพาะเยาวชนหรือไม่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เยาวชนแล้ว
เยอะเหลือเกิน เติมเกมก่อนหน้านี้อะไรอะ ใช่
หายออกจากบ้านมั้ง อะไรพวกนี้นี่มาชิงทรัพย์เอาเงินไปเติมเกม อ๋อ
ครับ คือถ้าบอกว่าผู้ผู้ปกครองคนดูแลใกล้ชิดนะครับ
มันก็ดูแบบจะดูยังไงแต่ถ้าเอาอย่างนี้ละกัน
ถ้าดูได้ดูหน่อยมันเป็นปัญหาใหญ่แล้วนะไอ้เรื่อง เกมออนไลน์เนี่ยระวังนะครับ ครับ
แล้วเกมก็จะมีระบบคือไม่ใช่ความผิดของบริษัทเกมนะ
แต่เขาจะทำระบบที่ทำให้เราอยากเติมเข้าไปเรื่อยแบบนี้
คือเติมไม่จบไม่สิ้นคนเป็นพ่อเป็นแม่อาจจะต้องระวังหน่อยนะคุณผู้ชม